คุณผู้ชมฮะที่กาญจนบุรีมีเหตุการณ์ยิงกันนะครับ
เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งไม่พอใจ
ไม่พอใจที่ลุงข้างบ้านวัยหกสิบเอ็ดปี

เคยพูดเคยเคลียร์ใจกันไปแล้วแต่ไม่สำเร็จ
สุดท้ายบุกเอาปืนไปยิงสามนัด
กระสุนเข้าศีรษะจนเสียชีวิตคามุ้งเลยนะครับ
ตำรวจภูทรสพลาวขวัญเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันจนเสียชีวิตที่เพิงพัก
บ้านนางามตำบลหนองสโหนที่อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นเพลิงพักยกพื้น
อยู่ในทุ่งนาห่างจากถนนสายหลักประมาณสามร้อยเมตร
มุ้งพบศพของนายพันนาคแท้อายุหกสิบเอ็ดปี
หงายไม่ใส่เสื้อมีรอยกระสุนปืนที่ขมับซ้ายทะลุขมับขวาสามแผล

เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็เพราะว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง

ผู้ก่อเหตุคือนายอนุชิตชมชื่นอายุ สี่สิบสาม ปี

จากนั้นตำรวจนำกำลังติดตามตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลวังไผ่
อำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี
อาวุธปืนยาวขนาดจุดหนึ่งเจ็ดแบบแมกกาซีนติดกล้องเล็ง

แล้วก็ในซองปืนมีกระสุนอีกยี่สิบนัด
นำตัวกลับไปสอบสวนที่สพลาวขวัญนะครับ
ในซองปืนมีกระสุนด้วยนะแล้วก็มีกระสุนแย่อีกยี่สิบนัดนะครับ
ก่อนจะควบคุมตัวนายอนุชิตไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

เพราะหึงหวงภรรยาที่ผู้ตายมักจะมาเกาะแกะ
เคยเคลียร์กันไปเมื่อหลายวันก่อน
นำปืนมายิงใส่สามนัดแล้วเขาก็หลบหนีไป
ตำรวจใช้เวลาในการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ขณะที่พ่อของผู้ก่อเหตุบอกว่าหลังจากลูกชายก่อเหตุแล้ว
ก็โทรไปบอกญาติที่กรุงเทพว่าฆ่าคนตายมา
ญาติจึงโทรกลับมาบอกญาติที่นี่นะฮะที่กาญจนบุรี
แต่ทีนี้ญาติที่กาญจนบุรีไม่มีใครเชื่อ
เข้ามาดูที่เพิงพักตรงนี้เอ้ามีคนตายจริง

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหานักและฮะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
สำหรับศพผู้เสียชีวิตเนี่ยญาติจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดต่อไปนะครับ